เรื่องที่ไม่โดนแกงแน่นอน

เมียน้อยไหมคะหรือยังไง วันนี้ต้องขอลาไปก่อน จะมาโปรโมทขอโปรโมท

สุดฤทธิสุดเด็ดของคุณสองอีพีที่ผ่านมา

แล้วก็อีกคนนึงคุณอิงฟ้า

เป็นแสนแล้วนะจ๊ะที่ฉันขอเคลมค่ะแพรรี่

อิงฟ้าลงไปแป๊บเดียวแตะจะแตะแสนแล้วนะจ๊ะ
ไปเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันต่อได้
ถูกต้องค่ะแล้วเนี่ยล่ะอีพีล่าสุดล่ะคุณแจ๊กกะลีน

คือคุณผู้ชมถ้าใครได้ดูตัวอย่างนะคะคือเราไปล้างรถกัน

อ่าเพราะว่าเราเป็นพิตตี้ยุคนั้นทุก

พร้อมกับเปิดใจทุกเรื่องที่คุณไม่ได้เคยรู้มาก่อนเลย

เจอแพทย์เราพาดิฉันกราบค่ะ นี่
ลีลาล้างรถยอมแล้ว คุณชนะทำไมเงียบ

ส่วนตัวแล้วพอได้คุยกับแพทเทปนี้แล้วนะคะก็คือ

ผมจะบอกให้ คือคุณแม่สุดสตรอง เป็นคนที่จริงใจ คุณแม่สุดสตรอง
มีเรื่องอะไรบ้างที่แบบแอบบอกนิดนึงเผยนิดนึงได้ไหม

ก็คือแพทย์เล่าให้ฟังหมดเลยนะคะว่าแฟนใหม่เขาเป็นยังไงคือเล่าแบบ
เล่าจากความจริงใจ ผมจะบอกให้คุณแพทย์เป็นคนหนึ่งเป็นดาราท่านหนึ่งที่เปิดเผยเรื่องราวของเธอแบบตรงไปตรงมา
ตรงเลยแล้วที่เห็นในตัวอย่างคือเป็นเรื่องราววีรกรรม
ทางช่องทางออนไลน์นะคะก็ย้ำนะคะว่าไม่มีในทีวีค่ะดูทางออนไลน์เท่านั้นค่ะ
ตัดมาบางช่วงที่เอาไว้ออกทีวีนะ แซ่บขนาดนี้
จะบอกว่าคนตัดเขาบอกว่าให้ตัดออกทีวีตัดยากมาก
เดี๋ยวย้ำเวลานิดนึงคุณแจ๊กกะลีนย้ำหน่อยว่าออกอากาศตอนไหนยังไงบ้าง
เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะทางช่องออนไลน์ของไทยรัฐนะคะ
ก็คือทางยูทูปไทยรัฐแล้วก็เฟซบุ๊คไทยรัฐทีวีค่ะ
แล้วเฟซบุ๊กนี่คือเลิศมากด้วยความที่รายการมันปังมาก

อี พี นี้นะคะติดตามได้เลยคือมันเหมาะมากนะคะ
สำหรับใครที่ไปร้านเสริมสวยแล้วไม่รู้จะเมาส์มอยเรื่องอะไร
แล้วเมื่อไหร่จะเชิญคุณชนะไปคะเขามีเรื่องให้แฉ
แล้วก็ตอนกลับมาแล้วคุณชนะเปลี่ยนรถแล้วก็ไปกับอีกคน

อย่าลืมติดตามนะคะสุดฤทธิสุดเดชนะ
พี่แจ๊กกะรีนบอกแล้วว่าการันตีว่าสุดฤทธิสุดเด็ดจริง

แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาพูดคุยกัน

วันพรุ่งนี้วันเสาร์เจอกันเก้าโมงเช้าค่ะ